ทีมไทยก็ทำผลงานอาจจะต่ำกว่าเป้าหมาย
คือต้องการจบอันดับแปดแต่ว่าก็สามารถคว้าอันดับสิบเอ็ดมาได้ครับ
เดี๋ยวต้องไปลุ้นนะครับแก้ไขกันต่อในการแข่งขันซีเกม

วันที่ สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมก็ลุ้นเชียร์กันต่อนะครับ
เพราะว่าเราแพ้เวียดนามในการแข่งขันรายการนี้ด้วย
รอบแก้ตัวนะครับรอบชิงอันดับสิบเอ็ดไทยชุดดำเจอกับปากีสถานนะครับ

ซึ่งไทยชนะไปสามต่อหนึ่งเซตสองเซตแรกก็สูสีนะครับ
แล้วไทยก็ถูกปากีสถานตามตีเสมอหลังจากนั้น

ที่ปากีสถานนั้นก็รับบอลแรกไม่ค่อยดีครับ
ไทยชนะไป สามต่อหนึ่ง เซตสกอร์
ทั้งสองเซตหลังทำให้ นักตบลูกยางหนุ่มไทยจบการแข่งขันอันดับที่ สิบเอ็ด
เก้าเจ็ดหก วันพรุ่งนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที
ส่วนวันนี้ครับเป็นการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศครับ
ญี่ปุ่นแชมป์เก่าดีกรีแชมป์สูงสุดแปดสมัย
จะพบกับคาซักสถานรองแชมป์หนึ่งสมัยโดยไทยรัฐทีวีช่องสามสิบ
จะถ่ายแล้วสดตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีครับ